ข้าราชการเตรียมเฮนะฮะคนใช้แรงงานเนี่ยเตรียมเฮนะฮะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะพี่ข้าราชการบอกตอนนี้ฟังข่าวไทยรัฐอยู่แล้วคงจะหูผึ่งแล้ว
อยากจะรู้ว่าเอ๊ะฉันจะได้เงินเดือนขึ้นแล้วเหรอ
คำถามคือทำได้จริงไหมแล้วจะเอาเงินมาจากตรงไหนใช้งบส่วนไหนอีก
อันนี้น่าสนใจแต่เดี๋ยวเราต้องถามอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

โดยเฉพาะข้าราชการครับเจ้าหน้าที่รัฐ
แต่ยังเพิ่งเฮนะครับฟังลึกก่อน ฟังลึกก่อน
ว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไง แต่วันนี้หัวข่าวสื่อกลายเป็นหัวข่าวใหญ่
ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐได้ลุ้น นายกสั่งศึกษา ขึ้นเงินเดือน
รวมทั้งสั่งศึกษา เรื่องปรับค่าแรงขั้นต่ำด้วย
นายกสั่งให้รองนายก ปานปรีพหิทธานุกร
เป็นประธานกรรมการศึกษา
แล้วสรุปให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
นี่ ข่าวนี้มันมายังไงล่ะครับ
ที่ไปที่มาก็คือว่า ตอนที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายกับสภา
รัฐบาลเคยแถลงว่า รัฐบาลมีนโยบายในการสร้างรายได้
สร้างชีวิตของคนไทยให้มีเกียรติ ให้มีเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม
สอดคล้องและเพียงพอต่อปัจจัยด้านการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี
นี่ แถลงไว้อย่างนี้ ต่อสภา
ทีนี้พอแถลงมาอย่างนี้เป็นรัฐบาลมาพักใหญ่
ก็อยากจะทำตามที่ได้แถลงไว้
ฉะนั้นการประชุมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลนายกได้มีข้อสั่งการ มอบมอบหมาย
สองเรื่อง คือเรื่องให้ศึกษา ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำว่าควรจะเป็นยังไง
อันนี้ก็พอได้ยินมาบ้างแล้ว แต่ว่าเรื่องที่จะให้ขึ้นเงินเดือน
ข้าราชการและพนักงานของรัฐเนี่ย อันเนี้ยเงียบกริบเลย
โผล่มาเป็นข่าวอีกทีนึง ดูรายละเอียดหน่อย
ให้รองนายกรัฐมนตรีนายปานปรีพหิทธานุกรในฐานะประธานกรรมการข้าราชการพลเรือน
รับไปเร่งรัดให้สำนักงานคณะกรรมการพลเรือน ร่วมกับกระทรวงการคลัง
สำนักงบประมาณสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาความเหมาะสมและเป็นไปได้
แนวทางกรอบระยะเวลาและผลกระทบของการปรับอัตราเงินเดือน
สำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ชัดเจน
และรายงานผลให้คณะรัฐมนตรีทราบโดยเร็ว
ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ประเด็นนี้เนี่ย ต้องฟัง โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย

คุณชัยอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่มติคอรมอ
แต่เป็นเพียงข้อสั่งการของนายก นี่น้ำหนักระหว่างมติครม.กับข้อสั่งการของนายกนี่ต่างกันนะครับ
แล้วอย่าเพิ่งทึกทักว่า จะได้ขึ้นเงินเดือนแน่
เพราะที่มอบหมายให้รองปานปรีไปดูแลเนี่ย เพราะว่ารองปานปรีดูแลสำนักงานกพ.
ไปศึกษาแนวทางว่า จะทำได้ไหม ทำได้แค่ไหน
ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ให้พิจารณาอย่างรอบด้านแล้วให้รายงานกลับมา
ฉะนั้น นี่เป็นช่วงที่ยังอยู่ในระหว่างการศึกษา
ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการศึกษาแนวทาง
ความเป็นไปได้เท่านั้น โฆษกรัฐบาลย้ำตรงนี้เพราะไม่อยากให้เข้าใจว่า
ข้าราชการจะได้ขึ้นเงินเดือนแน่ ซึ่งจะต้องศึกษาในรายละเอียด
โดยเฉพาะที่มาของเงินเอางบเอาเงินมาจากไหนงบประมาณอะไรยังไง
เดี๋ยวไปไปมามามันจะไปติดอยู่เหมือนกับเงินดิจิตอลหนึ่งบาทหนึ่งหมื่น
คือไม่รู้ว่าที่มาของเงิน ไม่รู้ว่า งบประมาณจะเป็นยังไง
ฉะนั้นนี่คือคำถามว่า ทำไมรัฐบาล มีข้อสั่งการตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลา
แต่ไม่เป็นข่าว แล้วโผล่มาเป็นข่าวเอาวันนี้

จะออกมายังไง จะได้หรือไม่ได้ ต้องคอยดูผลการศึกษา
แล้วเมื่อผลการศึกษาออกมาแล้วคอรมอไม่ต้องทำตามนั้นก็ได้
ศึกษามาแล้วคอรมอไม่ต้องทำตามนั้นก็ได้
สำคัญที่สุดเรื่องเงินงบประมาณ เรื่องเงินงบประมาณเนี่ย
ต้องตามไปฟังคนนี้ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
คุณเฉลิมพลเพ็ญสูตร
ท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณบอกว่า
เบื้องต้นได้มีการหารือกับเลขาธิการกพแล้ว
ขณะนี้ทางกพอยู่ระหว่างการศึกษาแนวทางว่า
จะเพิ่มเงินเดือนได้ยังไง ต้องปรับบัญชีหรือไม่
หลังก็ได้ข้อสรุปก็จะมีการหารือกับสำนักงบประมาณ
เพื่อดูช่องทางในการเพิ่มเงินเดือนให้ข้าราชการ
นี่ยังบอกว่านอกจากข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว
จะเพิ่มหน่วยงานใดอีกบ้างเช่นทหารเป็นต้น
คาดว่าสัปดาห์นี้จะมีการประชุมหารือกัน
มีสำนักงานกพมีสภาพัฒน์มีสำนักงบประมาณ
โดยมีรองปานปรีเป็นประธาน
ทีนี้ ดูแหล่งเงิน ดูแหล่งเงิน แหล่งเงินที่จะนำมาจ่ายเพื่อเพิ่มเงินเดือนเนี่ย
จะต้องดูว่าจะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่
ถ้าจะใช้งบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดก็ทำได้
แม้จากการยื่นคำของงบประมาณหน่วยงานต่างๆเข้ามาแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีงบกลางที่สามารถนำมาใช้ได้
หากหน่วยงานนั้นมีงบประมาณไม่เพียงพอ
แต่ว่าถ้าเริ่มปีงบประมาณหกแปดโอ้อันนี้สามารถทำได้ไม่มีปัญหา
เพราะปฏิทินปีงบหกแปดสำนักงบประมาณเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.

ขณะนี้ยังมีเวลาในการจัดทำคำขอของหน่วยงานต่างๆ
ฟังดูแล้วสื่อเขาก็พาดหัวว่าสำนักงบเด้งรับ

แต่เงินเดือนค่าราชการกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
อันนี้ต้อง ต้องมีความระมัดระวัง

โดยประสบการณ์การทำข่าวนะครับ พอรัฐบาลขึ้นค่าแรง รัฐบาลปรับ
สิ่งหนึ่งที่จะตามมาทันทีคือ สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลาย
จะขึ้นราคาดักหน้าไปก่อน
ฉะนั้นถ้าจะปรับเงินเดือนค่าราชการเขาจึงจะต้องประกาศปรับใกล้
แล้วประกาศ ถ้าประกาศไว้ล่วงหน้านาน
ช่วงระยะที่เงินเดือนค่าราชการยังไม่ขึ้น สินค้าขึ้นราคาไปแล้ว

คราวนี้เราจะเห็นว่าคำสั่ง ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้เงียบกริบ
แต่มาเป็นข่าววันนี้เข้าใจว่าปิดไม่อยู่
และมีคนไปรู้ ว่า นายกสั่งการ ให้มีการศึกษา
ฉะนั้นก็ต้องคอยคอยดู ว่าศึกษาแล้วจะเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นความหวัง
แต่จะได้หรือไม่ได้ได้เท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่

ทีนี้ ถามว่าอ้าวแล้วทำไม ให้รองนายกปานปรีพหิทธานุกูล มาศึกษาเรื่องนี้
รองนายกปานปรีเนี่ย ถึงแม้ว่าจะควบ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
แต่โดยพื้นฐาน โดยพื้นฐานโดยภูมิรู้
รปานปรี ถือว่าเป็นกูรูด้านเศรษฐกิจคนหนึ่ง
ช่วงที่ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรียังไม่ได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ย
เราจะได้เห็นคอมเมนต์บทความข้อเขียน ของดรปานปรีออกมาเป็นระยะระยะ
ที่ออกมาคอมเมนต์เรื่องเศรษฐกิจในภาพรวม
เอาเป็นว่าเป็นคนรู้เรื่องเศรษฐกิจ
เป็นคนเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจ
และเป็นคนเสนอแนะในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างแหลมคมมาตลอด
ฉะนั้นการมานั่งเป็นประธานศึกษาเรื่องนี้
เราก็คาดหวังว่า จะต้องมีความรอบครอบ
เพราะการขึ้นเงินเดือนราชการ

อาจจะรวมถึงรัฐวิสาหกิจด้วย

มันจะตีคู่มากับการขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำ
สิ่งที่จะตามมาคือสินค้าขึ้นราคา
แล้วจะทำให้ประชาชนผู้บริโภคก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ตกลงว่าคอยลุ้นครับ
ช่วงนี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษา
จะใช้งบปีหกเจ็ดก็เร็วหน่อย
ถ้าใช้งบปีหกแปดก็ช้าไปหน่อย

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

เงินเดือนขึ้นแต่ว่าช่วยลดค่าครองชีพกันด้วยนะครับ